คุณผู้ชมคะดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ถนนกาญจนาพิเศษนะคะ
เป็นรถฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงด้วยค่ะ
ไปชนคุณลุงที่เขาปั่นจักรยานอยู่ริมถนน

แล้วก็รถไปเกี่ยวเสาไฟฟ้าล้มอีกเจ็ดต้นนะคุณผู้ชม

ฟอร์จูเนอร์ชนนักปั่นดับกวาดแผงค้าขาย

ตีนผีหนุ่มวัย ยี่สิบห้า นะครับ
โดยตำรวจสนบางเสาทงเขตภาษีเจริญนะคะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุ

ถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าถนนพระรามสอง

แล้วก็พุ่งไปชนร้านขายของชำ

เสียหายหน้ารถนี่พังยับเลยนะคะ

ห่างออกไปค่ะก็พบรถจักรยานที่ล้มอยู่
แล้วก็พบศพของนายวัญชัยสดสริงคารอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ

สุธิวงศ์วนิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บก็คือปากแตกคิ้วแตกนะคะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึง
ก็พบว่าทั้งสามคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็เหมือนนั่งกราบขอขมาศพอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวทั้งสามคน
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชเพชรเกษมบางแคร์นะคะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงไปตรวจสอบ

ยังเจอร่องรอยความเสียหายจากแรงชน
มีเสาไฟหนึ่งต้นถูกชนหักเป็นสามท่อนเลยนะ
แล้วทีนี้สายไฟมันก็ไปดึงรั้งเสาไฟฟ้าต้นอื่นนะคะ
โค้นเอียงรวมเจ็ดต้น

ก็ต้องเร่งเข้าซ่อมแซมไปติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่
รวมถึงไปเดินสายสื่อสารให้ด้วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
คือร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะเจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณวัญชัยเนี่ยคุณลุงที่ปั่นจักรยานเนี่ยนะ
ก็จอดจักรยานแล้วก็ลงมาซื้อของในร้าน
มาซื้อบัวรดน้ำที่อยู่หน้าร้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็เจ้าของร้านเขากำลังจะเดินออกไปหน้าร้านพอดี

ที่บอกว่ากำลังเลือกซื้อบัวรถน้ำอยู่เนี่ย

แล้วร่างของคุณลุงกระเด็นไปไกลประมาณห้าสิบเมตร
ไปที่กองบันไดไม้ไผ่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
คือเจ้าของร้านเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย
ร้านนี้เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแบบนี้เลยนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ ประมาณสักเจ็ดโมงแหละครับผมเขาน่าจะจอดอยู่ตรง
เนี้ยเนี่ยตรงนี้แหละแล้วทีนี้ผมก็เห็นหมามันเห่าไงเนี่ยตัวนั้นอะ
ตัวขาวผมอะอ๋อมันเห่าผมก็ว่าคนมันซื้อของมาผมก็กำลังจะเดินออกมาเดินมาแกเห็นกางเกงเขาอยู่นี่แหละ ก็จะเงยที่เห็นมันฟุ๊บ ไปเลยนะปุ๊บไปแล้วผมก็วิ่งออกมาทีเนี้ย
เห็นแต่รถอะรถมันขวางลำอยู่อย่างนี้ รถไอ้ตรงนั้นขวางลำอยู่อย่างนี้ผมยังไม่ได้เห็นคนนะคนเขา นอนอยู่บนไอ้
ไปหมดเลย มันโอ้โหแรงไม่แรงไม่ได้ยิน

ถ้าผมมาอีกไปอีกนิดนึงนะผมก็จะไปด้วยแหละดูท่า
พอผมมาประมาณสักถ้าประมาณสักสามสิบวิอะผมก็ต้องมาถึงกับเขาเนี่ยพูดถึงจะต้องมาดูคนขายคนซื้อของอะ
แต่ถ้าว่าไม่จะจะจะจะมาถ้ารถมันมาใช้เงินผมก็น่าจะไปด้วยดูท่าเพราะมันมาอย่างโอ้โหแบบ ไม่ได้บงเบรกเนี่ยมันมาโซนนี้แหละ
จักรยานเขาจอดอยู่นี่เนี่ยจักรยานเขาอะจักรยานคันคันนั้นเขานะจอดอยู่นี้จักรยานเขาอะ
แต่จักรยานเขาไม่เป็นไรนะ มันมันมามันจะมามันจะมาช่องนี้ไปอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เสาที่ผมทำแล้วเนี่ยตรงนี้มันมันไปเลยขาดไปเลยเสาตัวเนี้ย มันขาดไปเลย
นี่แหละครับคุณมงคลก็เล่าถึงนาทีชีวิตให้ฟังนะแหมถ้าเขาเดินก้าวออกมาอีกไม่กี่ก้าวเขาก็คงจะเสียชีวิตตามไปด้วยนะครับ
อันนี้คือข้อมูลจากทางร้านที่ได้รับความเสียหายนะคะ ทีนี้ทางร้อยตำรวจเอกชนะชัยใจกล้ารองสารวัตรจราจรสนบางเสาธงก็บอกค่ะ
บอกว่าไปสอบถามภรรยาของคุณลุงวัญชัยผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสามีอันนี้ภรรยาเล่านะ
ว่าสามีชอบปั่นจักรยานออกกำลังกายเป็นประจำ

ฝ่ายภรรยาเองก็จะเตือนให้สามีระมัดระวังตัวตลอด
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยสามีบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อบัวรดน้ำต้นไม้หน่อย

บ้านอยู่ในซอยจรรย์สนิทวง๓๗
ร้านอยู่ห่างไปประมาณสักเก้ากิโลได้ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุจนทำให้สามีเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นายจารุกิจก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยที่ยังไม่ได้ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ไง
เพราะว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าทางเจ้าของร้านเขาได้กลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ได้กลิ่นเหมือนแอลกอฮอลเหมือนเครื่องดื่มเหมือนอะไรพวกนี้

แต่ทีนี้พอหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวครึ่งชั่วโมงเนี่ย
เขาก็ออกจากโรงพยาบาลส่วนตอนนี้ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
ซึ่งถ้าเกิดว่านายจารุกิจไม่ติดต่อไม่พบพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าจะออกหมายเรียก
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาว่าขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
และขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษคือจำคุกสูงสุด สิบ ปีนะคะ ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
แล้วถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานอื่นจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วย
ครับแต่ว่าเมื่อวานตอนเย็นพลตำรวจโทรังสรรตุ้ยโชธ
รองผู้มกับการหัวหน้างานสอบสวนของสนบางสาวทง
มีการเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับว่าจากการสอบถามเจ้าของคดีแล้ว
คนขับยังเจ็บให้การไม่ได้แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
ต้องตามตัวอยู่นะครับยังไม่ทราบว่าทำงานอะไร
แต่เบื้องต้นไม่พบว่าเมาสุราน่าจะเป็นการหลับในนะครับ
แต่ทีนี้คือจุดตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยไงคุณ
ก็จะต้องไปหาหลักฐานว่ากล้องหน้ารถที่ขับมาพร้อมกันเนี่ยมันมีไหม
ก็อาจจะจับภาพวินาทีที่เกิดเหตุเอาไว้ได้
ส่วนเสาไฟฟ้า เจ็ดแปด ต้นที่เสียหายเนี่ยอันนี้ถือเป็นทรัพย์สินราชการนะคะ
ซึ่งคนที่ก่อเหตุคือคนขับฟอร์จูเนอร์
จะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายต่อด้วยนะคะ